ที่ผู้ชายคนนึงเขาเครียดเพราะว่าพ่อติดโควิดแต่หาเตียงไม่ได้

เขาก็เลยขี่จักรยานยนต์ถือถังน้ำมันไปราด
หน้าประตูสามของธรรมเนียบรัฐบาลหวังจะจุดไฟเผาประท้วงเลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนสอนอดุสิตเขาก็ต้องไปจับกลุ่มเนี่ยค่ะ
นายนัทวุฒิเทียมศักดิ์อายุยี่สิบแปดปีตามหมายจับสารอาญา
ข้อกล่าวหากระทำผิดฐานเทหรือทิ้งสิ่งปฏิกูลมูลฝอยน้ำโสโครกหรือสิ่งอื่นลงบนถนน
แต่เตรียมเพื่อกระทำความผิดวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นค่ะโดยจับกุมได้ที่แมนชั่นแห่งหนึ่ง
ท้ายซอยลาดพร้าวเก้าสิบหกแขวงพระพลาเขตวังทองหลังกรุงเทพเมื่อวานนะคะ
เพราะว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อห้ากรกฎาคมช่วงตีสามครึ่ง
สนดุสิตได้รับรายงานว่ามีบุคคลต้องสงสัยเนี่ยมาจอดจักรยานยนต์ที่ประตูสามทำเนียบ
พอเจ้าหน้าที่ขอตรวจสอบก็ขี่จักรยานยนต์หนีไปเลย ทีนี้ปรากฏไปพบว่ามีถังสแตนเลสขนาดเล็กวางอยู่
ผู้ต้องสงสัยคนนี้เขาราดเทน้ำมันไปแล้วตรงพื้นประตูค่ะคาดว่าน่าจะเตรียมกระทำผิดกฎหมาย
พนักงานสอบสวนเขาก็เลยรวบรวมหลักฐานนะคะ แล้วพอทราบตัวผู้กระทำความผิดก็ขออนุมัติศาลอาญาออกหมายจับ
จนกระทั่งไปเจอตัวชายที่มีลักษณะเหมือนกับบุคคลตามหมายจับก็เลยแสดงตัวจับกลุ่ม
และแน่นอนว่าก็ต้องดำเนินคดีสาเหตุที่เขามาก่อเหตุเนี่ยเขาบอกเขาเครียด
หาเตียงให้พ่อไม่ได้นะคะแล้วก็เลยจะเผาธรรมเนียบเลยนะ
นี้มีความอัดอั้นตันใจของหลายคนนะคะหลายครอบครัวที่เกิดจากโควิดสิบเก้า